นะคะพูดถึงเรื่องโควิดนะคะสิบเก้าเนี่ยก็จะบอกว่าหลายคนเนี่ยก็ได้เดินทางไปต่างประเทศ
เดินทางกลับมาจากประเทศหรือว่ากำลังจะมีวางแผนที่จะไปต่างประเทศ
แต่ว่าคนนี้ค่ะคุณบอลเชิญยิ้มนะบอกเลยว่าเขามีความรับผิดชอบต่อสังคมนะ
ขอแคนเซิลเลยละกันทริปญี่ปุ่นเออนะคะคุณผู้ชมเออ
ยอมยกเลิกทริปญี่ปุ่นแบบกระทันหันนะคะทั้งที่ตั้งใจทำงานเก็บเงินมาตลอดเพื่อทริปนี้
เพราะอยากจะไปสัมผัสหิมะเป็นครั้งแรกในชีวิตของพี่บอลด้วย
แต่พอมาเจอโรคโควิดระบาดซะก่อนนะคะโดยนักแสดงตลกเผยว่า
วินาทีนั้นพี่ก็เสียใจนะเสียใจมากเลย

แต่ต้องยอมตัดใจค่ะเปลี่ยนไปเชียงใหม่แทนละกัน
เพื่อสุขภาพของตัวเองแล้วก็ส่วนรวมค่ะ
แพลนมาเป็นเดือนเป็นหลายเดือนมาก

ผมก็เลยบอกเออว่างจริง
เราถึงแบบหนึ่งอาทิตย์จองตัวเครื่องบิน

ที่พักสกีที่พักที่สกีทุกอย่างวางแปลนไว้หมด

ใช่ผมไม่เคยเพราะชีวิตผมทำงานมาตลอด

แล้วนี่มันเป็นครั้งแรกในชีวิตโควิด
แล้วอีกอีกไม่กี่วันจะไปแล้วศูนย์ไป ห้าหมื่นกว่า
ก็เลยต้องบิดไปเชียงใหม่ไปม่อนแจ่ม

ทดแทนกันมันก็เลยรู้สึกว่า
เสียดายโอกาสแค่นั้นเองแต่ไม่เป็นไรคือมันส่วนรวม

ต้องแล้วเดี๋ยวรอให้โรคนี้หายระบาดกันไปก่อน